มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ภูผา พญานาคตรงจุดตรงนี้ตามที่หนูเคยศึกษามา
เคยอ่านมาตรงนี้เป็นเมืองของเขาหรือเป็นทางขึ้นทางลง

เป็นเมืองเลยเหรอลูก เมืองเขาอยู่ไหน

อยู่ไหนลูกบ่อน้ำ บ่อน้ำใช่ไหมครับ

ภูผาเดินเดินเดินนำไปได้ไหมว่าตรงไหนที่แบบเป็นทาง

แต่เดินไปเดี๋ยวพวกพี่เดิน ตามไปได้ไหม
ได้ไหมอะไป ไป

ตรงนู้นอะฉันเชื่อ ตรงไหนซ้ายหรือขวา

ไปโอเคไม่ต้องพูดนะเดินไป
เอาล่ะ ไปไป ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินไปตามที่น้องภูผาได้บอกนะครับ
อย่างที่คุณเชาถามนะครับบอกว่า จุดไหนนะ
คือจุดกึ่งกลางนะครับของโรคบาดาล

เหมือนเป็นทางขึ้นลงของขององค์พญานาคนะครับ
ทางน้องภูผาก็หันทางซ้ายแล้วก็เดินมานะครับ

อันนี้คือสองข้างทางนี่เป็นเป็นเหมือนป่านะค
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญคือน้องไม่เคยมา เป็นเหมือนป่า ครับ

ก่อนที่ทำทางเข้ามาจะเป็นแบบไหนฮะ

น้องภูผานะครับก็พาเราเดินมานะฮะ

สิ่งที่คุณน้าสัมผัสได้คื

มาก ผมว่าเป็นเป็นเป็นที่ที่ปฏิบัติเขาอะ

เคยเห็นเวลาฤาษีเขาจะขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง อ่า

ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ อืมอืม

นี้คือจุดของหลวงปู่ขาวปู่ฝานปู่ฝ้าย
ซึ่งเป็นฤาษีประจำอยู่ตรงนี้ครับ

คือชื่อของท่านว่า หลวงปู่ขาว หลวงปู่ฝาง หลวงปู่ฝ้าย

คือสถานที่ตรงนี้เนี่ยตามความเชื่อของคนโบราณ

ตรงนี้ก่อนที่จะผ่านถ้ำเข้ามาคือถ้ำอยู่ทางนี้นะครับ

ผ่านเข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ ตามโบราณสถานเอ่ยไว้ว่า ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ นี่ไง ถ้ำอยู่ตรงนี้
ซึ่งเป็นท้องพระคลังของท่านปู่พญา ศรีสุโธ นี่ไงเห็นไหม ไ

น้องเดินมาเลย อ่าทั้งสามได้มาดูแลณวังณสถานตรงนี้
คือต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตัวน้องเองเนี่ยไม่เคยมาที่นี่นะ ครั้งแร
แสดงว่าปู่ศรีสุโธบอกประตูเข้าออกถ้ำอยู่ตรงนี้
ถ้ำอยู่ตรงนี้ครับถ้ำ น้ำครับ นั่นไง

ครับ ให้มีผู้ดูแล
แล้วก็ให้ฤษีเนี่ยมาดูแลอยู่ตรงนี้

เคยมีปฏิหารเคยมีอะไรณจุดตรงนี้บ้างไหมฮะ
ก็หน้าเข้าพรรษา
ถ้าจะท่านจะปล่อยดวงดวงแก้วของท่านเนี่ย

อ๋อเหรอดวงแก้วคือเหมือนตอน

เวลาขึ้นมาแล้วก็จะลอยขึ้นสูงมาก

ท่านจะปล่อย แล้วก็ จะมีแสงสว่างทั่วอาณาจักรเนี่ย
ครับ จ้ำครับ พระจ้ำครับ แต่ อำนาจ แสง

ไปออกที่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ

แล้วตรงนั้นที่เป็นบอกเป็นเป็นถ้ำเป็นปากถ้ำเนี่ย

สมัย สองพันหกร้อยสิบ ก็เคยเข้านะ

แล้ว ปัจจุบัน ปัจจุบันพ่อจ้ำได้มีบอกมีแบบเข้าไปบ้างไหมครับเพราะเออ

เวลาพ่อจ้ำติดต่อกับองค์ท่านติดต่อยังไง
ก็เวลาท่านจะมาท่านก็มาเอง

เป็นมนุษย์เหมือนอย่างเรา แต่กลางวันไม่มา
จะมาเฉพาะ วันพระถ้าท่านจะขึ้นมานี่เที่ยงคืนเลยครับ ครับ คนมาอืม

จะมาบางทีก็มาไม่ซ้ำกันนี้ใช่ไหม

ณจุดตรงนี้จริงแล้วพ่อเจ้าบอกเป็นจุดสำคัญแหละ

เราเชื่อว่าหลายคนที่มาคำชโนธก็ไม่เคยรู้มาก่อน
ฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้
ถ้าใครจะมาขอโชคขอลาภขอหวยขออะไรต้องมาขอที่นี่ อืม ไม้แป้งติดตามต้นไม้ ทั้งหมดนะ ถ้าไปขอกับท่านปู่ท่านไม่ให้อ๋ อ รออะไรอยู่ล่ะ อืม ครับ ผม ผมเดินไป
ดูตรงนู้นนิดนึง ผิดวินัยผิดศีลไม่ให้ นะ ฮะเหรอ ไม่ ใช่ไหม

ให้เหรอต้องขอตรงนี้นะต้องขอตรงนี้ เพราะตรงนี้ ต้องขอตรงนี้

โอเค เห็นไหมเนี่ยมีรอยแป้งอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องการงงการเงินอะไรแบบนี้

สถานตรงนี้ ขอได้เลย ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราขอได้เลย อะไปคุณพระดำ บอกได้แล้วก็มาบอกสิ ขออะไร กันเลยดีกว่า ฉันไม่เล่นหวย เอาอย่างนี้
อะโอเคนะครับตอนนี้ก็มีการไหว้ขอพรกันเรียบร้อยนะครับ
ตรงจุดจุดนี้เนี่ยนะครับซึ่งทางพ่อจ้ำเองนะฮะ
แล้วทางน้องภูผาเองก็บอกตรงจุดนี้เป็นเหมือนท้องพระคลังนะฮะ
ของบริเวณเอ่อป่าคำชะโนดและตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ข้างใต้นะฮะพ่อจ้ำบอกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อไปที่บ่อศักดิ์สิทธิ์
ถูกไหมครับพ่อจ้ำ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพ่อจ้ำพาไปบ่อศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะฮะ ครับ
ครับ เชิญครับอาจารย์ไป อะไปครับไปครับเชิญครับไปคุณมดดำ
เขาบอกเขาไม่อยากกลับเขาอยากอยู่ อุ้ยจริงเหรอ แต่เขาปิดหกโมงเลยภูผา
อยู่ได้ เขาบอกเขาอยากอยู่ต่อ อยู่ได้เหรอ อยากอยู่นี่เหรอพ่อจ้ำครับ
ดึกดึกเนี่ยเปิดไหมฮะที่นี่ อ๋อต้องขออนุญาตทางอำเภอ มีคนมาไหมดึกดึก
ถ้าดึกนี่ต้องต้องขออนุญาตทางอำเภอก่อน ก็ท่านก็ให้เหมือนกัน อ่า เหรอ ฮะ
มีคนมาเจออะไรไหมฮะดึกๆที่นี่ ก็ส่วนมากก็ท่านก็ไม่ปรากฏการให้เห็นหรอก
คือส่วนใหญ่แล้วคนที่มาขอที่เนี่ยความสำเร็จที่จะได้มาสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับพ่อจ้ำ
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เหรอฮะแล้วทุกคนจะต้องกลับมากราบไหว้ขอ ขอ มาครับ
กลับมาครับ อืม โอ้บ่อย คุณมดดำเนี่ยมากี่ครั้งแล้ว ประมาณประมาณ
กี่ครั้งแล้วพ่อจ้ำ เกือบจะถึงแล้วครับ อ่า เกือบจะถึงสิบครั้งแล้ว
มดดำมาบ่อยแสดงว่าเคยขอ ไม่ใช่หรอกเวลามาทำธุระอะไรก็จะแวะมาไง
แล้วคุณคุณพระดำเคยมาขอไหม อ่าไม่ค่อยขอหรอกเพราะตัวเองเคยเจอ
อ๋อที่คุณเคยเล่าให้ผมฟังนั้นป่ะที่ว่า ตอนแรกคุณไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้
จะถามพ่อจ้ำอยู่เคยเจอเจอกับตาเลยอยู่อืม
ดีตอนนี้ก็มีแต่มดดำเข้ามาเนอะแล้วมีกลายเป็นผู้หญิงอะ
เฉพาะผู้หญิงหมดเลย อะหัวเราะแล้ว ทำไมฮะ ทำไมพ่อจ้ำ
ผู้หญิงใส่ชุดขาวหมดเลย นั่ง เขามาจากไหนกันก็ไม่รู้อ่า เหมือนมาเหมือนมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้เหรอ
เยอะแยะไปหมดเลยอะ วันนั้นไม่ใช่มีแม่ ชี นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาค
คงอยากเห็นมดดำมั้ง ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วไง วันนั้นมีมีแม่ชีปฏิบัติธรรมอยู่ป่ะมีคนบวชชี
มีไม่มี อ๋อพ่อพ่อจำรู้เรื่องนี้ที่มาดามเจอใช่ไหม
คนที่เอานี้เขารู้กันหมดเลยเหรอ เขาก็รู้กัน นั่นไม่ใช่คน
ไม่รู้เขาต้องถามเขานี่ไง ใช่คนนะ ไม่ใช่คนนะ ไม่ใช่คนนะครับ
ครับ ก็อยู่ในวังนี่แหละครับ แล้วเป็นอะไรครับพ่อจ้ำ
คือคือเขาออกมาปรากฏให้มดดำเห็นนี่เหรอฮะ อ่าก็นั้นเลยครับ มดดำไม่เห็น
แต่ทุกคนคนที่มากับมดดำทุกคนอะเห็นหมด แล้วก็ไข้สามสิบคน
ไม่ใช่คนเดียวเหรอ ก็เวลาฉันไปทีก็ดูสิก็มากัน เยอะหมดเลยอะ อ่า ไปไป
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็นั่งกันอยู่ตรงเนี้ย นี่คุณหนุ่ม อืม
เรานั่งกันอยู่ที่เราก็กลัวฝนฝนก็ตก ฮะ
พวกเขาอะก็นั่งกันอยู่แถวๆนู้น ตรงตรงด้านหลังอะ อืม
ฝ่าย costume มดดำฟาร์มอะ ก็ปากเสียบอกดูสิพวกนี้คงเป็นคุณนายบ้านนอกเนาะ อ่า
พูดแล้วก็ยังขนลุกอยู่เลยอะ แล้วไงอีก
ทองขาวขาวทองทอง อ่าอ่าอ่าอ่า เหมือนกันหมดเลยไหมใส่เหมือนกันหมดไหม เหมือนกับปักเลื่อมอะ เขานั่งนิ่งเขาไม่ยอมพูดกับเรา เธอไปเรียกตั๊กแถลดตั๊กแถลดทำยังไงเธอรู้ป่ะ อ่า
ป้า ป้ามาได้ยังไงเขาก็ไม่พูดด้วย
เขานั่งนิ่ง
จะไปพูดยังไง ไม่รู้จักงู

เป็นบริวารอ๋อเป็น บริวารเป็น งู แล้วปุ๊บ
ถึงเวลาปุ๊บตอนกลับปุ๊บเนี่ยเขาก็หายไปตรงเนี้ย อืม

ทุกคนที่เจอก็ไข้ขึ้นหมดอะ

ถึงเราจะเห็นเขายังไงเราไปจับไปถามเขาก็ไม่พูดหรอกเขาพูดไม่เป็น ครับ เพียงเรามองเห็นแล้วเป็นคน เขาเป็นงูใช่ไหม เขาเป็นงู น่ากลัวนะ
โอเคถือว่าเขาก็ออกเขาก็แบบเหมือนกับมาสื่อสาร ตรงนี้เต็มไปหมดเลยเหรอ เขาอยู่ตรงนี้

นี่เป็นเป็นทางเข้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่เขียนเอาไว้

มีเสียงฟ้าร้องดังมากเลยนะฮะบริเวณรอบนอกเนี่ย

มากนะครับ อันนี้ลึกมากเหรอฮะเอาทำไมดูเหมือนกับตื้นๆนะฮะ

อย่างน้อยๆก็สองเมตรละครับ

ดินน้ำซะ คือมันอาจจะเป็นหน้า

แต่ถ้าพี่หนุ่มลงไปก็ยวบลงไปเลย เออยวบลงไปครับ

ตกครับ สงกรานต์นี่ตกเรื่อยนะ

บ่อใหญ่ ใช่อันนี้เขาให้ช่างสิบหมู่มาทำ อืม เวลาทำพิธี สาบานน้ำพิพัฒน์สัตยาก็จะใช้น้ำจากตรงนี้ ครับ น้ำพิพัฒน์สัตยา

ต้องบอกว่าความอัศจรรย์และเรื่องราวความลี้ลับของพญานาคแห่งคำชะโนดยังมีอีกเยอะ

แต่ต้องไปมูกันต่อสัปดาห์หน้ากับต้นตำรับตำนานผีจ้างหนังอันโด่งดังแห่งคำชะโนด

ขอขอบพระคุณสายการบินแอร์เอเชีย
ที่สนับสนุนการเดินทางที่สะดวกสบายมายังจังหวัดอุดรธานี
ที่สนับสนุนที่พักของพวกเราในครั้งนี้
สำหรับคืนนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ